โอ้โหแม่โคพันดี

ไปแก้บน
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพลงนี้ เก้าสิบ
โอ้โหอย่างนี้ร้องแล้วถอยหลังด้วยก็ได้
ร้องไปถอยหลังไปอย่างเงี้ย

และเพลงนี้ถ้าร้องไม่ได้นะคนอย่างบอลเชิญยิ้มเป็นหมาดีกว่า

ใส่ว่าสิมีแค่